สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะสภาพอากาศในระยะนี้เราส่งความเป็นห่วงไปให้พ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้มากเป็นพิเศษค่ะ
เพราะว่าถ้าภาคเหนืออีสานเนี่ยอากาศหนาวมากขึ้นเท่าไหร่
ภาคใต้ก็จะมีฝนตกหนักตามมานะคะคุณผู้ชม
จากการตรวจสอบเราพบว่ามี เก้า จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
ได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ
เนื่องจากในระยะนี้นะคะยังคงมีลมตะวันออก
หอบนำฝนเข้ามาตกนะคะทั้งฝั่งอันดามันและอ่าวไทย
เราตรวจสอบพบกลุ่มฝนเพราะฉะนั้นในระยะนี้เรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อน
ถ้าบริเวณไหนมีฝนตกนะคะคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร
เพราะฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษค่ะคุณผู้ชมใน